วันนี้วันวาเลนไทยนะคะส่วนใหญ่ทุกคนอยากเห็นคนรักกันมากกว่าเนาะ
แต่ว่าเคสนี้ค่ะสยองรับวาเลนไทยเลยทีเดียวนะคะ
สามีอยู่กินกับภรรยามาสิบปีแล้วภรรยาเป็นแม่บ้าน
จับได้ว่าภรรยาคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น

โอ้โหมันเดือดมากเลยค่ะเอากันไกลอะชึกเข้าไปนี่หลังหูภรรยา
เลือดนี่อาบทั่วตัวเลยนะคะวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ

เนี่ยค่ะเธอยังดูแบบมึนเบลออยู่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มสิบห้าเมื่อคืนนี้เองค่ะ
อยู่ในพื้นที่สพเมืองพัทยานะคะ
วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่หน้าหอพัก
แถวแถวกลางซอยหกสำนักงานกรมที่ดินหมู่สิบที่อำเภอบางละมุงอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำกำลังตำรวจสายตรวจแล้วก็กู้ภัยสว่างบริบูรณ์พัทยาไปตรวจสอบ
คนเจ็บชื่อมณีขวัญอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะเป็นชาวสมุทรปราการ
โดนแทงเข้าหลังหูข้างขวาค่ะ
แผลกว้างประมาณสามเซนติเมตรเลือดนี่อาบร่างกายเลย
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ

ธีรพงศ์อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวชายภูมิ
ไม่ได้หนีไปไหนค่ะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมของกลางคือกันไกลหนึ่งเล่มที่ใช้ในการก่อเหตุ
นี่นี่นี่ ตำรวจจับอยู่ในเลือดยังเปื้อนเสื้ออยู่เลยนะคะ
มณีขวัญคนเจ็บเธอบอกเธอเป็นแม่บ้านอยู่ที่อพาร์ทเมนต์ที่เกิดเหตุนี่แหละ
เธอเนี่ยคบหากับสามีมาสิบปีแล้ว
สาเหตุที่ถูกแทงเพราะว่าสามีจับได้
ว่าเธอแอบคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น
พอโดนแทงเข้าไปเนี่ยเธอก็พยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เพราะสามีพยายามปิดประตูห้องไม่ให้ออกไปไหน
จนกระทั่งชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
ฝั่งสามีบอกพี่ฟังผมบ้างอืม
ผมอะ เคยถูกเมียนอกใจแอบไปมีใจให้กับผู้ชายคนอื่น
จับได้มาสองครั้งสามครั้งแล้ว
เออก็คนมันรักแหละผมก็เลยยกโทษแล้วผมก็ให้อภัยมาตลอด
คาหูอะเห็นภรรยาแอบคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนเดิมที่เคยจับได้นั่นแหละ

เจ็บแต่ผมไม่ได้มีเจตนาอยากจะทำร้ายเขานะ

ถามเขาเลยถามเขาหน่อยไปถามเขาหน่อย

คุยคุยคุยได้ไม่เป็นไร ไม่คุยหรอกเดี๋ยวผู้หญิงเขาเสียหาย อืม ไม่คุยกับเขาเลย เห็นว่าเขาเขาคุยกับ
แอบคุยกับผู้ชายเหรอ อ่า พี่โกรธเลยใช่ไหม นั่นแหละ ไม่ได้แอบคุยหรอก โกรธดิ
เข้าไปแล้วนะ

กี่รอบ สองสามรอบแล้ว คนเดิมปะคนเดิม คนเดิมนี่แหละ แทง
ไปกี่ทีอะพี่ ผมแค่เอามาขู่แต่มันไม่เข้าจริงเลยผมก็ตกใจเลยตอนนั้นผมตกใจ สาเหตุอะไรที่เขาทำ
มาจับได้เหรอ อยู่กันมานานยังกับผู้ชาย กับคนที่ทำร้ายร่างกายเรา สิบปี
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวนายธีรพงศ์
ทำการสอบสวนต่อที่สพเมืองพัทยานะคะ
ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุด้วยนะคะ
เป็นนาทีที่ชาวบ้านเนี่ยเขาออกมายืนรวมตัวกันที่ด้านหน้าอพาร์ทเมนต์
และมีหนึ่งในนั้นพูดออกมาบอกว่าให้เข้าไปช่วยคนเจ็บ
กำลังถูกแทงอยู่ในห้อง แล้วก็มีคนเดินไปเคาะห้อง
เรียกไม่นานคนเจ็บก็เดินออกมานะคะ
แล้วนายธีรพงศ์คนก่อเหตุก็เดินตามออกมาด้วย
จนกระทั่งตำรวจเดินทางมาถึงแล้วก็คุมตัวนายธีรพงศ์ไปสอบสวนนะคะ
นี่นี่คนเจ็บเดินออกมาแล้วเห็นไหมแล้วนี่ก็ชาวบ้านนะคะ
ล่าสุดนางสาวมณีขวัญแจ้งความดำเนินคดีกับสามีนะคะบอกว่า
เธอกับสามีเนี่ยมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุเจ็ดขวบ
ที่ผ่านมาถูกนายธีรพงศ์ทำร้ายทุบตีอยู่บ่อยครั้ง
ปีใหม่ก็ถูกซ้อมทุบตีจนตาเขียวต้องหนีไปอยู่กับพ่อแม่ที่กรุงเทพ
กลับมาก็ถูกแทงที่แขนก็แยกกันอยู่ได้เดือนนึง
เธอบอกเธอไม่ไหวแล้วเธออยากเลิกทนพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ทีนี้วันเกิดเหตุสามีแอบเข้ามาในหอพัก
ล็อกคอเธอแล้วก็เอากันไกลเนี่ยแทงที่หลังใบหูเธอต้องเย็บตั้งสามเข็ม
เธอบอกเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าตอนนี้เธอเป็นห่วงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง
แล้วเธอก็เอาแชทข้อความที่ถูกแม่ของฝ่ายชายหรือว่าแม่สามีข่มขู่มาเปิดให้ทีมข่าวดูด้วยนะคะ
เนี่ยโดยแม่ของ นี่บอกว่าอยู่ไหน จะเอาเรื่องกับ สามีหรือเปล่าเนี่ย
บอกหนูต้องเอาละแม่ไม่งั้นมันไม่มีความปลอดภัยกับหนูมันเคยจะแทงหนูมาแล้วครั้งนึง
แต่หนูปัดเลยโดนแค่แขนแต่รอบนี้หนัก
แม่บอกถ้ามึงเอามึงอย่าอยู่พัทยานะกูจะจัดการเองแล้วกูก็จะเดินเข้าคุกเองด้วย
มึงกลับกรุงเทพเลยเอาที่กูเขียนให้มึงให้ดูตำรวจดูไว้ได้เลย
เธอก็บอกแม่พิมพ์มาแบบนี้ข่มขู่ได้นะแม่ มึงก็จุดจุดจุด ไป
นี่อะ อันเลื่อนไปอีกนะคะ อีกอันนึงนะ นี่ ต่อหน้าใครจะไปอดได้เนี่ยคือก็เป็นแชทข่มขู่เลยนะคะ
เธอบอกอะในเมื่อแม่บอกให้เอาให้ตำรวจดูใช่ไหม
ครับเชิญคุณตำรวจดูเลยค่ะ
เขาเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงเฉยๆค่ะ เวลานั่น หรืออาจเขาอาจจะกินเหล้ามาด้วยเนาะ อืม อืมอืมวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังนิดนึง ก็ก็ก็คือคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ยแหละแล้วนางก็เข้ามาทางด้านหลังแต่จริงๆแล้วแยกกันอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็คือแบบนางก็ยังเหมือนยังยอมรับไม่ได้เนาะ อืม
เราคุยกับคนอื่นก็คือแบบคุยกับกิ๊กกับอะไรไหมหรือคุยกับเพื่อน
ก็คุยกับเพื่อนทั่วไปอะค่ะแต่ส่วนตัวนะเราบอกกับเขาไปแล้วว่าแยกกันอยู่แล้วจะคุยกันเฉพาะแค่เรื่องลูก

ฝั่งพ่อคนเจ็บก็บอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามให้ลูกสาวกับลูกเขย
ปรับความเข้าใจกันเพราะไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก

ถึงแม้ครั้งนี้ลูกสาวจะโดนกันไกลแทงคอเนี่ย
ก็ยังอุตส่าห์พยายามติดต่อพ่อแม่ของลูกเขยให้มาพูดคุยกัน

ไม่จริงใจกันเลยพ่อเลยบอกว่า
งั้นก็ให้เป็นไปตามกฎหมายนี่แหละ
ตอนนี้พ่อเป็นห่วงลูกสาวมากแล้วก็สงสารลูกที่โดนสามีทำร้ายบ่อย
ดูเสื้อสิคะเลือดอาบไปครึ่งหนึ่งเลยอะ